ชิมช็อปใช้เฟสสองนะคะ
รับรองว่าคราวนี้จุใจแน่นอนค่ะ
คือเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เลยเสนอมาตรการนี้
ลงไปในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ผ่านฉลุยค่ะ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการชิมช็อปใช้เฟสสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรื่องนี้เปิดเผยมาจากตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเลย

ท่านบอกว่าเฟสสองจะเปิดให้ผู้ที่ไม่เคยนะ
ไม่เคยได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนจำนวน สาม ล้านคน

รอบนี้ สาม ล้านคน เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้พรุ่งนี้แล้วสิ
คำว่าไม่เคยหมายความว่าคนที่ลงรอบแรกได้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้แล้วคุณได้สิทธิ์รอบแรกสิทธิ์รอบที่สองคุณโนนะคุณไม่มีสิทธิ์นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะแน่นอนว่าเขาก็ต้องมีการไปศึกษาข้อ
ข้อเสียที่มันเกิดขึ้นจากเฟสแรกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างปัญหาอะไรบ้าง
โดยเฉพาะคนที่วิจารณ์มากที่สุดเลยปัญหาที่ถูกวิจารณ์มากที่สุดเลยก็คือ
เวลาลงทะเบียน การไปเปิดให้ลงทะเบียนในเวลาเที่ยงคืนคือ เป็นเวลานอนไงคุณทีนี้เขาก็เลยมีการปรับเปลี่ยนกันนะคะการสแกนหน้า เอ อ
เฟสสองเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของเวลาลงทะเบียนวันละสองรอบรอบละห้าแสนรายนั่นแปลว่าหนึ่งวันเนี่ยหนึ่งล้านคนเหมือนเดิมแต่สองรอบ

เคารพทงชาติเสร็จแล้วก็ลงทะเบียนกันเลยนะคะ
ท่านจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้าง

ท่านจะได้รับวงเงิน หนึ่งพัน บาท
คนที่เป็นผู้บริโภคที่ไปใช้มาตรการนี้
กระเป๋าแรกเนี่ยท่านยังได้สิทธิ์เงินไปใช้จ่ายจากรัฐบาลพูดง่ายๆคือรัฐบาลให้เงิน หนึ่งพัน บาท
ไปชิมไปช็อปไปใช้เหมือนเดิม เหมือนเดิมกับเฟสหนึ่งค่ะเท่ากับเฟสหนึ่ง อ่า
เอาไปใช้จ่ายได้เลยนะคะทีนี้สิ่งที่ปรับเพิ่มเติมก็คือกระเป๋าตังค์ที่สอง
มาตรการเฟสแรกเนี่ยชิมช็อปใช้กระเป๋าที่สองได้เงินคืนคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลง่ายๆ
แบบนี้คุณผู้ชมเวลาคุณไปใช้จ่ายเนี่ยนะคือส่วนนี้รัฐบาลไม่ได้แจกเงินนะคะ
กระเป๋าที่สองพูดง่ายคือคุณไปใช้จ่ายหนึ่งร้อยบาท
เฟสแรกคุณได้เงินคืนมาสิบห้าบาท ทีนี้ค่ะมาตรการเฟสที่สองเนี่ย สิบห้าบาท
คือมีการปรับเพิ่มวงเงินแคชแบ็คถ้าคุณไปใช้จ่าย หนึ่งร้อย บาท
คุณจะได้คืนยี่สิบบาท ดีขึ้นมากขึ้น ก็ดีขึ้น
ถ้าคุณไปใช้จ่ายเต็มวงเงินเฟสสองเนี่ยคือเฟสแรกเนี่ย
วงเงินคือสามหมื่นบาทถูกไหมวงเงินเฟสที่สองคือห้าหมื่นบาท
ถ้าไปใช้จ่ายเต็มวงเงินคือ ห้าหมื่น บาท ท่านจะได้รับเงินคืน หนึ่งหมื่น บาท
เยอะนะ ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์ อะเออเยอะนะเยอะ นะ คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วก็พรุ่งนี้
เริ่มเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะอ้อแล้วก็มาตรการเฟสที่สองเนี่ย
ประชาชนเริ่มใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ
แต่ว่าเริ่มลงทะเบียนพรุ่งนี้ อ่าใช่อ้อแล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึง
เฟสที่สองเงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนที่มีโอกาสใช้เฟสแรกท่านจะได้รับเงินคืนเหมือนคนที่ใช้เฟสที่สอง
คือกระเป๋าที่สองเนี่ยเฟสหนึ่งเฟสสองได้สิทธิ์เหมือนกันแต่ว่าเฟสสอง คนที่ได้เฟสหนึ่งมาแล้วคุณจะลงเฟสสองไม่ได้ในส่วนของ หนึ่งพัน บาทแรก